ถูกทิ้งไว้ข้างทางนะคุณผู้ชมฮะ

บอกว่าไปเจอผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ข้างทาง
ก็เลยแวะถามคุณป้าคุณป้าจะไปไหน
ปรากฏคุณป้าตอบว่าคุณป้าเป็นโควิด

เป็นหญิงอายุประมาณห้าสิบปี

เห็นเดินเท้าอยู่แถวนี้ฮะ
ก็ไม่ทราบว่าแกมารถอะไรนะครับ

มีผู้ป่วยโควิดต้องการความช่วยเหลือ

อันนี้ไม่กล้าเข้าไปถามแกครับผม
โอ้โหเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคือคลิปนี้ถูกโพสต์ไว้
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของอาสาสมัครมูลทิพย์
งไลท์สิบหกจุดสีเทพ
ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ

นั่งอยู่ริมถนนหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

ผู้ป่วยโควิดหารถกลับลบบุรี
แฮชแท็กผู้ป่วยถูกญาติทิ้งกลางทาง
ผู้ป่วยไม่ได้เข้าไปเดินในห้างนะครับ
มาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอครับ
นี่แหละครับทีมข่าวของเราสอบถามไปยัง
เจ้าหน้าที่มูลที่คนนี้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับแจ้งว่า
ผู้ป่วยผู้หญิงรายนี้อายุห้าสิบสี่ปี
คือได้รับการตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่ง

เธอก็เลยเดินเท้าออกมาจากคลินิกเรื่อยนะฮะ
สักหนึ่งกิโลเมตรมาถึงหน้าห้างโลตัสแห่งนี้

เนี่ยเธอเป็นโควิดอย่ามาใกล้
เธอบอกว่าเธอถูกญาติทิ้งไว้ที่คลินิก
แล้วก็เธอจะพยายามเดินกลับ บ้าน ก็รับ แจ้ง
จากที่อำเภอ ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณมาจาก

อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี

เพราะเธอบอกว่าเธอมีสิทธิ์การรักษาอยู่ที่ลบบุรี

เป็นระยะทางเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยกิโลแบบนี้นะครับ

พักก่อนพักแป๊บหนึ่งเพราะเดินเท้ามาหนึ่งกิโลแล้ว นะครับ
เรื่องนี้มีคนมาแสงความคิดเห็นมากเลยบอกว่าเห็นใจจริง
นี่บ้านเรามาถึงจุดนี้แล้วหรือ
สุดท้ายนะคุณล่าสุดเนี่ยนะครับ

ประสานไปยังที่อสมในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดจังหวัดลบบุรีแล้ว
ไปถึงบ้านเกิดของเธอที่เธอจะเข้าไปพักอาศัย
ไปพักรักษาตัวไปกักตัวแล้ว

ก็เลยให้กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคนก็ไปแสงความคิดเห็น

นะครับทำไมญาติไม่ดูแลเลยแล้วคุณป้าจะเดินกลับได้ยังไง
สุดท้ายมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานเขาเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ญาติก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงกับนักข่าวนะ
เพราะอะไรถึงปล่อยเอาไว้แบบนี้นะคะ